แรกจะพาไปดูที่จังหวัดพยาวโอ้โหแม่เจ้าคนแห่ไปเยอะมาก
ไปที่วัดป่า วัดบ้านโป่งนะคะเนี่ยที่พยาว
โดยเฉพาะจุดนี้คนไปเยอะคุณบริเวณหน้ากุมารสองรูปค่ะ
เป็นกุมารทองนะคะกุมารสมบัติกับกุมารสิทธิโชคนี่ค่ะ
แล้วคุณดูดีดีนะระหว่างที่เด็กชายกับเด็กผู้หญิงนำน้ำแดงไปวางเส้นไหว้เนี่ย
เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพราะว่าบริเวณลำคอของกุมารทองเนี่ย
มีตัวเลขปรากฏขึ้นค่ะคุณ ไหนล่ะ ที่ที่ลำคออะ ไหนอะ ขอขอซูมใกล้ๆไม่ได้เหรอ?
ชาวบ้านเห็นแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคือสองห้าสาม
เหรอฮะ นี่เรากำลังดูอยู่ว่า อ๋อกุมารตนไหนอ๋อนี่ไง ใช่ พยายาม
ต้นไหน ก็มองไม่ค่อยชัดอะนะแต่บอกไปแล้วใช่ไหมครับ
ส่วนที่สารเจ้าแม่ทิพยดามหรือว่าเจ้าแม่กระโปรงแดงที่ประโคนชัยบุรีรำนะ
ใกล้กับจุดที่พบร่องรอยการเผา แปรธาตุเป็นรูปร่างคน
นะฮะก็มีการนำเสนอข่าวไปเมื่อวานเหมือนว่ามันมีการเอาเอาศพเด็กอะคุณ
ไปทำพิธีการเผาเป็นแปรธาตุต่างนานาก็ไม่รู้เป็นคุณสัยหรือเปล่า
แต่ว่ามีคนเขาเคยได้ยินข่าวนี้นะฮะคือนางสาวชนทิชาเขาก็เลยไปกราบไหว้ขอโชคลาภแล้วกัน
นะเขาก็เดินทางไปเขาบอกว่าเจ้าแม่เนี่ยนะจะตามไปฝันถึงบ้านถ้าไปขอ
ส่วนตัวก็เชื่อแหละนะก็เลยขับรถผ่านขับรถผ่านก็จะแวะไหว้ตลอดหลายคนที่ไป
ก็จะไปซื้อกระโปรงแดงหรือว่าชุดไทยสีแดงไปถวายเจ้าแม่แล้วไปขอ
แล้วเจ้าแม่ก็จะตามไปเข้าฝันที่บ้านพอถูกก็จะกลับมาถวายเพิ่มเติม
สบายแดงเป็นชุดไทยสีแดงไปถวายแต่เธอเองก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปฝันก่อน
เมื่อคืนคงฝันแล้วล่ะเดี๋ยวตื่นเช้ามาคงจะบอกเพิ่มเติม
แต่ยังไม่ได้บอก ใครจะผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับ

มาต่อที่วัดอุทุมพระรารามอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนักเสี่ยงโชคค่ะ
เข้าไปกันเยอะเลยเนี่ยรวมเขาบอกนับได้ประมาณห้าร้อยคน
คือมีพิธีก่อนนะเป็นพิธีเสริมมงคลเสริมดวง
ไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีรวมถึงแม่นางสบายทิพย์ตะเคียนทองค่ะ
และที่พลาดไม่ได้หลังจากพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
จุดนั้นเขามีอ่างน้ำมนต์ไงไปส่องหน่อยสิ
มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรปรากฏเด่นชัดขึ้นมาหรือเปล่า
ถ้าบางคนเห็นไม่ชัดไปอีกจุดหนึ่งค่ะเขย่าเซียมซียักษ์ค่ะ

อ้าวหลังจากเสี่ยงเซียมซีดูอ่างน้ำมนต์กันไปแล้วนะคะ
สรุปให้แบบนี้ละกันนะคะในอ่างน้ำมนต์เนี่ยเขาบอกว่า

ขณะที่นางสาวสำรานหงเวียงจันทร์หนึ่งในคนที่มาขอพร
เขย่าเซียมซียักษ์ค่ะเนี่ยคุณ
เขย่าเซียมซียักษ์เมื่อสักครู่นี้นะได้เลขหกหก
ส่วนนางสาวพรทิพย์วงสุวรรณค่ะเขาเอาประทัดสีชมพูหนึ่งหมื่นนัด
มาจุดแก้บนเพราะว่างวดที่แล้วได้ของดีของเด็ดไป
ครับ หนึ่งหกแปดได้ของดีของเด็ดไปก็เลยครั้งนี้
เห็นไหม ครั้งนี้ก็เลย ต้องมาแก้บนกันหน่อย
เราสามคนก็พยักหน้ากันปลกเลย
คุณผู้ชมไปที่วัดอ่างทองพัฒนาคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
เมื่อวานนี้ช่วงค่ำคุณเห็นไหมมืดแบบนี้แหละค่ะ
คักคลาคล่ำไปด้วยนักเสี่ยงโชคแห่ไปไหว้ขอโชคลาภ
จากต้นตะเคียนเป็นต้นตะเคียนทองนะคะสิบสามต้น
โดยเฉพาะแม่ศรีสุดาตะเคียนทองอายุ เก้าร้อยสี่สิบหก ปี เก้าร้อยสี่สิบหก ปี
แล้วที่ผ่านมาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วค่ะให้โชคมาแล้วสี่งวดติดติดนะคะ
ร่างทรงบอกว่าจะทำพิธีขอโชค ขอสองจุดจุดไหนอะ
จุดแรกที่วัดอ่างทองพัฒนาที่มีแม่ศรีสุดา
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือวัดใหม่คลองอ่างที่มีแม่สุธีพรตะเคียนทอง
อายุแปดสองสองปีแปดร้อยยี่สิบสองปีนะคะ
ตะเคียนทองสองวัดนี้เป็นครอบครัวเดียวกันถูกขุดขึ้นมาจากคลองเดียวกัน
และยังอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันด้วยชาวบ้านก็เลยเอาล่ะไม่พลาดตามไปส่อง
โอ้โหเยอะมาก โอ้โหเยอะมาก ดูเอาแล้วกันนั่นน่ะในขันนั่นน่ะ
ไปส่องแล้วแต่ละคนก็นึกออกไหม มันก็ต่างกันอะ ก็ต่างกันใช่ไหม
เอาแต่ว่ารวบรวมมาให้พอประมาณนะคะ ศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ เจ็ด สาม ห้า อะมีคนไลน์มาคุณ
คุณรสรินอย่าอ่านเร็วได้ไหมอ่านได้ได้ เจ็ดห้า ห้าเก้า สองเก้า หนึ่งสาม สามสองเลขช่องเราก็มานะ
ส่วนร่างทรงบอกว่าเลขเด็ดงวดนี้คุณฟังชัดนะหกหกเก้าเก้าและหกเก้าจ้ะ
ก็เยอะเนอะ แล้วแต่คนจะมองในขันน้ำมนต์นั่นแหละ เยอะ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเหนื่อยนะอย่าเพิ่งท้อดูกันต่อเพ่งกันต่อไป
ไปต่อที่สารเจ้าแม่ตะเคียนสี่นางที่วัดภูกุ้มข้าว
ที่อำเภอโพชัยร้อยเอ็ดชาวบ้านก็ทยอยไปขอโชคลาภเหมือนกัน
ไปส่องหาเลขเด็ดกันอย่างไม่ลดละแหละนะครึ่งวันเช้าวันนี้ก็คงจะมีบรรยากาศอีกแหละเพราะว่าก็กว่าจะออกก็ช่วงบ่ายๆนะครับ
โดยเจ้าแม่ตะเคียนทั้งสี่นางนี้มีชื่อ นะมีชื่อตามนิมิตเขาว่าอย่างนั้นสร้อยมาลีสร้อยมาลาสร้อยสุดาแล้วก็สีจันทรา

แล้ววัดขนาดรอบลำต้นได้สองเมตรกับอีกสี่สิบเซนติเมตร
เชื่อว่าอายุมากกว่าสี่ร้อยปี
นอกจากนี้ในพิธีมีการประทับร่างทรงเจ้าแม่ด้วยนะคะ

ชาวบ้านส่องหาเลขเด็ดจากต้นตะเคียนค่ะ
พอพิธีเสร็จแล้วก็ต้องไปหาส่องหาเลขเด็ดนะ
เขาก็บอกตัวเลขเยอะนะจุดนี้ขออภัยด้วยนะคะ
ขออภัยจริงนะคะแต่มันเยอะจริงนะคะ
ไม่ใช่เขาต้องอ่านเรียงตัวเนาะ สองห้าสองเก้าสามเจ็ดสามแปดสี่ศูนย์ห้าเจ็ดห้าสี่สองเก้า สองห้า

ส่วนตัวเลขที่ร่างทรงบอกใบ้

เขาก็มีการร่ายรำนะเขาโชว์นิ้วไปสี่นิ้วแล้วก็บอกว่ามีผู้หญิง
อยู่กับตะเคียนทองนานแล้วอยู่กันเป็นครอบครัว
ชาวบ้านก็ตีเป็นเลขต่างนะคะตามจินตนาการ
จากนี้ยังช่วยกันส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์นะคะ

สี่ตัว มีห้า สี่ สอง เจ็ดแต่จุดนี้รู้สึกว่าจะสี่เยอะหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมต่อเนื่องนะคะที่วัดหนองปรึกอำเภอโชคชัย
จังหวัดนครราชศรีมาโคราชบ้านเห่านะคะ
ชาวบ้านไปวัดหนองปรึกเนี่ยเยอะมากคุณ
ไปขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ตะเคียนความยาวสักประมาณห้าสิบเมตร
ต้นนี้แหละค่ะความพิเศษเดี๋ยวค่อยดู
คุณผู้ชมโฟกัสไปเลยค่ะตามที่ที่ฉันบอกนะฮะ
โคนต้นคล้ายไหมคุณดูคล้ายไหม
อะไรฮะ คล้ายกับเสียญพญานาคไหมแล้วเห็นบอกว่า
มันมีรูตรงปลายคล้ายกับดวงตาพญานาคด้วย
นี่แหละค่ะก็เลยทำให้ชาวบ้านยิ่งเชื่อไปอีก
ศรัทธาไปอีกก็เลยกันช่วยกันตั้งสารพญานาค
ไว้ข้างข้างนะคะชาวบ้านบอกว่างวดนี้ก็ได้เลขเด็ดมาด้วยนะ
ฝากไทยรัฐทีวีบอกพี่น้องชาวไทยด้วยละกัน

กับสองห้าตรงกับที่คุณสุภาษาราบอกเมื่อสักครู่
เออเออพระสังกิติสาโรอายุหกสิบสี่ปีเป็นพระลูกวัดบอกว่า
ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านฝันเห็นเจ้าแม่ตะเคียน
มาขอขอความช่วยเหลือเอาฉันขึ้นมาจากน้ำหน่อยได้ไหม
แล้วสุดท้ายไปดูเอ้ามีตะเคียนท่อนนี้จริงนะคะ
ก็เลยไปช่วยกันนำขึ้นมาจากน้ำ
ชาวบ้านนี่แหละพกไปกระป๋องแป้งเล็กไปไหมคะ
เออน่าจะโรยหมดกระโปรงแล้วมั้ง
เป็นตะเคียนข่าวไปแล้วนะฮะ
ที่สุดท้ายแต่ว่ายังไม่ท้ายสุดนะครับ
ให้คุณผู้ชมลองดูแล้วกันนะครับไปที่วัดสันติวนารามหรือว่าชาวบ้านเรียกว่าวัดอีสานเขียวอยู่ที่อำเภอหนองหานที่อุดร นะมีพระอุโบสถรูปดอกบัวอยู่
หนองน้ำขนาดใหญ่หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะชาวบ้านก็ต้องทยอยไปที่นี่ก็มี
ตะเคียนเหมือนกันแม่ตะเคียนชื่อว่าตะเคียนทองแม่
เซนติเมตรชาวบ้านกระซิบมาเหมือนเดิมนะมีคนไปถูไปถ่ายมา
กระซิบบอกนักข่าวนักข่าวก็ฝากให้เราบอกคุณผู้ชม
อีกทีว่าเขาขูดไปขูดมาเห็นเป็นเลข๑เลข๘นะฮะเลข๔๕
เลขหนึ่งศูนย์หนึ่งอะไรแบบนี้เนี่ยเขาชี้ให้ดูเห็นไหม หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ย มันอ้าว อืม

ตะเคียนต้นนี้เขาบอกว่าชาวบ้านพบในสระน้ำอำเภอคำม่วงที่กาลสิน
แล้วก็อันเชิญมาที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่เดือนธันวาคมของปีที่แล้วนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลก็นำมาฝากคุณผู้ชมนะฮะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
เดี๋ยวช่วงบ่ายมาลุ้นกันว่าที่ไหนจะเข้า นะครับ